ฝอนี่คุณเห็นไหมว่าสายฝอเนี่ยนะหนุ่มไทยเนี่ย
เราเป็นผู้หญิงและชอบผู้ชายสายฝ่อ
เรารวบรวมมาให้หมดแล้วนะคะคนแรกเลยดีกว่า
เอสกันตะพงคุณผู้ชมโอ้โห

เออนะคะนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
เอสกันตะพงชอบจริงเลยนะจ๊
สาวตาน้ำข้าวแบบนี้ค่ะ

มากจริงค่ะเออแล้วก็หนุ่มเอสแล้วก็สาวคริสติน่าเนี่ย
ศึกษาดูใจกันมาห้าปีแล้วนะคะ
ตั้งแต่เป็นแฟนกันเนี่ยจนแต่งงานมีครอบครัว
คู่นี้มีความน่ารักนะออกมาให้เห็นอยู่ตลอดเลย
ดูดิดูภรรยาเขาเป๊ะปังมากนะ
ขนาดท้องคุณผู้ชมดูดิยังสวยเลยอะเออ

แล้วก็ตอนนี้ก็มีเบบีแล้วชื่อว่า
ตอนนี้น้องอยู่เยอรมันใช่ไหม
ใช่อยู่เยอรมันอยู่น่ารักเอ็นดูมากนะคะ

กับสาวอเมนด้าภรรยาสาวชาวสวีเดนคุณผู้ชม

แต่ความหวานไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยค่ะ
เพิ่งจะครบรอบแต่งงานสองปีไป
เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
และการเซอร์ไพรส์ของหนุ่มบอยนั้น
ดิฉันอยากให้ดูคลิปจัดไปเลยจ้า

คุณบอยพี่บอยเคยเล่าให้ฟังนะคะว่าจริงไม่เคยคิดเลยว่าจะมีแฟนฝรั่ง

คุณผู้ชมค่ะก็เลยกลายเป็นภาพรักสวานหวีดสวานแบบนี้

พี่วี แล้วคือภรรยาพี่บอยนี่นะน่ารักมากจริงนะคะ
พยายามเรียนภาษาไทยจนตอนนี้พูดคล่องมาก
ไม่ต้องบอกว่าเป็นฝรั่งนะบอกว่าเป็นคนไทยก็เชื่อเพราะพูดไทยคล่องมาก
ส่วนพี่บอยเองก็เรียนภาษาอังกฤษเอาสินะฮะเจอกันคนละครึ่งทางนะคะ
เจอกันแบบคนละซีกโลกมาเจอกันแบบนี้
คลิปล่าสุดคลิปล่าสุดเนี่ยคุณแมนด้าพูดชัดมากเลยนะ
คำด่าคำแซวพูดเป็นแล้วนะคะ

หวานไม่หวานลูกสามไปแล้วจ้า
พี่สิงโตนำโชคและคุณมาเลียภรรยา
สวยชาวอเมริกันค่ะคู่นี้คือที่มาที่ไปเขาน่ารักดีนะ
เขาปิ๊งปั๊งกันเพราะว่าดนตรีคุณผู้ชมตอนที่พี่สิงโตเนี่ยไปเล่นดนตรี
ไปร้องเพลงอยู่ที่ภูเก็ตสาวมาเลียก็ความชิวไงเออ
มานั่งฟังเพลงเพราะทุกวันเลยค่ะจนพี่สิงโตเนี่ยเริ่มทำความรู้จัก

ลูกสามแล้วเป็นผู้ชายทั้งหมดเลย

ตอนนี้เป็นห้าคนพ่อแม่ลูกกันไปแล้ว
บ้านนี้เขาก็มีกิจกรรมสนุกแล้วก็น่ารักมาให้ติดตามกันอยู่เสมอเลยนะคุณผู้ชม
เออเนี่ยภาพบรรยากาศเวลาลูกอยู่ด้วยกันนะคุณนะ
แล้วต้องบอกเลยว่าสามหนุ่มนี้นะฮะที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนี่ย
นอกจากว่าจะหลงเสน่ห์สาวสายฝ่อแล้วนะคะเนี่ย
ตัวเขาเองก็แซ่บเหมือนกันนะคะ
ทั้งพี่บอยทั้งคุณเอสแล้วก็พี่สิงโต เดี๋ยวก่อนนะ เวอร์ชั่นล่าสุด สิงโตคือแบบนี้แล้วใช่ไหม โอ้โ หนี่ไง อืมใช่ เอ อ เจ๋ง นะ เออ นี่ ว่าแล้ว ใช่ ดูดูกล้ามพี่สิงโตค่ะ ไม่ได้ว่าเออถืออูคู เลเล่แล้วจะปล่อยตัวสบายๆ ชิวๆนะ จ๊ะ กล้ามแน่นอยู่นะ คะ เอ อ อุ้ย งานดีนะ